ความยากก็คือว่าลมมันแรงมาก
พอจะดับไฟเอาลมพัดเอาเปลี่ยนทิศอีกแล้ว
พอจะไปดับไฟเอาลมพัดเปลี่ยนทิศอีกแล้วครับ
แล้วมันขยายวงกว้างไปเรื่อย
นี่ไฟไหม้บ่อขยะนะครับ
แล้วกลัวว่าเดี๋ยวมันจะลามมาใกล้มันมีโรงไฟฟ้า
กำจัดขยะอยู่นะฮะที่ขอนแก่นค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลนครขอนแก่น
ร่วมกันกับหน่วยงานในท้องถิ่น
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหกครับ
ขนรถน้ำมากันสิบกว่าคันฮะ

บ่อกำจัดขยะมันจุดเริ่มต้นของไฟไหม้
ลามไปที่กองขยะแล้วสองกอง
แล้วบางกองคุณดูความสูงคุณผู้ชมคุณชมพู่
คือแบบเปลวเพลิงแบบลุกแบบโอ้โหเป็นบริเวณกว้างเลยอะ
ไฟก็แรงแล้วสูงก็สูงฉีดน้ำขึ้นไปยังไง
สูงแค่ไหน สิบ เมตร ประมาณตึก สาม ชั้นนะครับ
ฉีดน้ำโอ้โหตึกสามชั้นคุณผู้ชมคิดภาพสิครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ
อุปสรรคนอกจากความสูงยังมีลมแรงด้วยครับ
ทำให้ไฟมันเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา
ดังนั้นการฉีดน้ำดับไฟควบคุมไฟไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ไฟที่ลุกไหม้ห่างจากโรงไฟฟ้ากำจัดขยะเทศบาลนครขอนแก่น
เมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลเลยนะครับ
นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่าสี่โมงเย็นเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ที่เขาเฝ้ากองขยะได้ยินเสียงเหมือนกับไฟมันช็อต
บริเวณทิศตะวันตกบ่อขยะแล้วมันก็ลามไหม้อย่างรวดเร็ว
คาดว่าใช้เวลาสองวันนะฮะจึงจะดับไฟได้สนิทเนี่ย

แล้วถ้าควันมันแรงแบบนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนไหมเนี่ย

ส่งผลกระทบกับประชาชนในเขตตัวเมืองขอนแก่นครับ
แต่อาจจะกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ตะบนบ้านค้อ
ก็ประสานไปยังนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคอ

แล้วเร่งกำจัดผลกระทบหรือจำกัดวงให้มันแคบที่สุด

เปลวไฟและกลุ่มควันเนี่ยยังพุ่งออกมาจากกองขยะสูง สิบ เมตร

แล้วแนวทางการดับไฟก็ยังคงระดมรถน้ำ

และนำแบ็คโฮลมาขุดเปิดทางด้วย
คาดว่าคงจะฉีดน้ำต่อเนื่องกันวันนี้พรุ่งนี้ครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ย

ถ้าวันสองวันนี้ยังดับไม่ได้เนี่ยต้องรีบจัดการแล้วนะฮะ

เดี๋ยวถ้าดับได้เมื่อไหร่รายงานให้ทราบครับ